เซ็งของรายเดอร์หนุ่มกันหน่อยนะคะ

ลูกค้าโทรสั่งชานมไข่มุก สิบเอ็ด แก้วแถม หนึ่ง แก้วเท่ากับ สิบสอง แก้ว
พอโทรสั่งเสร็จปุ๊บเขาก็ทำหน้าที่
รับจากร้านไปส่งที่ปลายทาง

เทหมายถึงว่าไม่รับชานมไข่มุก
บอกว่าแค่ทดสอบระบบ
ไม่ยอมรับชานมไข่มุก
ไม่ได้ทดสอบระบบแบบนี้ไม่ได้ ระบบ

เพราะว่าเวลาเราไปสั่งซื้อจากร้าน
เราเป็นรายเดอร์เราต้องจ่ายเงินไปก่อนนะคะ

แล้วก็อุตส่าห์หอบฮิ้วมาให้แล้วนะ

คนที่นำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
ชื่อว่าคุณอารยาเป็นเจ้าของร้านชานมไข่มุก
หมีพ่นไฟสาขาโลตัสศรีนครินทร์สมุทรประการนะคะ
โพสต์ภาพเนี่ยค่ะพี่รายเดอร์ท่านนี้เห็นไหมคะ
ซ้ายขวาเนี่ยชานมไข่มุกเต็มสองมือเลยนะคะ

คือคุณอารยาบอกว่าลูกค้าชายรายหนึ่ง
สั่งชานมไข่มุกสิบเอ็ดแก้ว
ผ่านทางแอปพลิเคชันสั่งอาหารออนไลน์
ยอดทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยสามสิบห้าบาท
ทางร้านก็รีบทำให้ ทำสิบเอ็ดแก้ว ครับ
แถมอีกหนึ่งแก้วก็เป็นสิบสองแก้ว

พอรับเสร็จปุ๊บก็มีการแชทคุยกับลูกค้า
รายเดอร์ถามลูกค้าไปว่า
ที่อยู่ตรงตามที่ปักหมุดเลยใช่ไหมครับ

แสดงว่ารับถูกไหม เออ ใช่
ลูกค้าตอบรับแบบนี้
รายเดอร์ก็คิดว่าเข้าใจว่า

พอมาถึงรายเดอร์ทำยังไง

เครื่องแรงดีแค่ทดสอบระบบหน้า

หลังจากนั้นปิดเครื่องหนีไปเลยค่ะครับ
แล้วออเดอร์ก็ถูกยกเลิก

ยืนงงในดงชาไข่มุกเลยนะคะ

เพราะว่าอะไรรายเดอร์ต้องรับผิดชอบทั้งหมด

เคลมไม่ได้เพราะว่ารายเดอร์
ไม่ได้โทรคอนเฟิร์มลูกค้าก่อน

พอเจ้าของร้านชานมไข่มุก

ซื้อน้ำทั้งหมดจากรายเดอร์

ก็ต้องอัดคลิปขอบคุณกันแบบนี้นะคะ
อย่าไปหาแกล้งกันเลย ขอบคุณพี่ที่ช่วยเหมา ขอบคุณพี่ที่ช่วยเหมา เครื่องดื่มที่โดนยกเลิกเมื่อวานครับ แม้ว่าจะมีพี่ผู้หญิงใจดี

คุณลูกค้าท่านก็ต้องเป็นผู้มีอุปการะคุณ
ที่ควรที่จะให้เกียรติด้วยนะคะ
ที่ควรที่จะได้ถูกรับเกียรติด้วยเห็นไหม
ท่านต้องรับผิดชอบต่อการที่ท่านสั่งอาหาร

บอกโดนเหมือนกันเยอะเลยลูกค้าเทแบบนี้

อย่าไปแกล้งคนทำมาหากินนะครับคุณผู้ชม